ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อุ้ย
มาทำไมเนี่ย มาทำอะไร
นั่นน่ะสิมาแทรกระหว่างอะไรก็

คุณเหมียวไปไหน คุณเหมียวประวัติรัฐไปไหนเธอวันนี้ ถ่ายละคร

แต่วันก่อนคุณนกน้อยพี่เบิร์ตเขาส่งไลน์มาบอกผมนะ
บอกว่ารีแพร่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไว้ใช้กับหน้านะ

พาไปทำศัยกรรมเพราะทำทุกอย่างเป๊ะหมด

แต่ตอนนี้มีแต่คนให้พาไปหาบุโก
ชอบหน้าอีเบลเยี่ยมกัน

หน้าฝนนั้นเดินตากฝนหน้าเนี่ยละ

ก๊อฟเบนจพลลงไอจีมันไปด่าฉันในไอจี

ต่อมาบ้างหรือยังลูกที่ไปเรียนหมอเมืองจีนอะ ติดต่อว่า ติดต่อแล้ว ก็มาก็เดี๋ยวก็กลับค่ะเดี๋ยวปีใหม่มาหาแม่ เอามาเรื่องนี้ดีกว่านะครับ

ซึ่งเป็นประธานเก้าคนละเก้านะครับ

พร้อมด้วยแฟนสาวคุณก้อยรัชวินรวมถึงทีมงาน

โดยนายกนะครับได้มีการกล่าวขอบคุณนะครับ

และความตั้งใจเพื่อทำความดีในครั้งนี้
และทำให้คนไทยทุกคนได้มีความสุขกัน

ไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงของตัวเองตั้งแต่แรก
ทำให้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี

ถือว่าสอดคล้องกับแนวนโยบายรัฐบาลในปัจจุบันนะครับ
ที่หลายภาคส่วนต้องช่วยกันทำงาน
เป็นพลเมืองที่มีความมุ่งมั่น

ประชาชนและเพื่อสาธารณสุขครับ

ต่อนะครับว่าวันนี้ตนเองก็ดีใจเหลือเกินนะฮะ

ครึ่งทาง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร
ที่ผ่านมานะครับมีความเป็นห่วงตลอดเวลา

แต่จะทำให้จังหวะของการวิ่งนั้นมีปัญหาขึ้นได้นะครับและอาจเกิดอันตรายได้ สิ่งที่ทุกคนทำในวันนี้ทำด้วยใจอันเป็นกุศล
ทำให้คนอื่นมีความสุขการตั้งความหวังในการวิ่งนะฮะ
ในครั้งนี้เนี่ยรวมทั้งระยะทางต่างถือเป็นการ ตั้งใจนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าหากมีอุปสรรคทางร่างกายก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับ
ขอให้ตูนเนี่ยอย่าไปฝืนนะฮะเพราะหากฝืนอาจทำไม่ได้ต่อไปนะครับ
น่าเสียดายนะฮะหากอายุน้อยกว่านี้เนี่ยตัวเองก็จะไปร่วมวิ่งกับคุณตูนด้วยนะครับ
ส่วนทางท่านประยุทธ์เนี่ยนะครับท่านนายกเนี่ยก็ได้นำเงินส่วนตัว
คุณมดดำพี่ผัดไทย นำเงินส่วนตัวใส่ซองปิดผนึกโดยไม่เปิดเผยจำนวน กี่บาท

รวมทั้งเงินบริจาคของธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะที่บรรดารัฐมนตรีเนี่ยได้ร่วมกันบริจาคด้วย
และของที่ลึกนี่ก็ได้มีการมอบให้กับคุณตูนครอบครัวแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ
ก่อนจะเดินจูงมือออกมาส่งคุณตูนด้วยตนเองนะครับ
แล้วก็ยังกล่าวทิ้งท้ายนะครับว่าคนที่ทำเนียบรัฐบาลรอตูนมากกว่าตนเองซะอีก
โดยเฉพาะสาวก้อยอย่าหึงนะจ๊ะ
ซึ่งตนเองก็ไม่ได้อิจฉาตูนที่มีคนรักจำนวนมาก
ใครอยากจะมาใครอยากจะรักได้ก็เชิญเลยนะครับ
ขอเพียงอย่างเดียวอย่าเหยียบเท้าตูน
อย่าเหยียบเท้าตูนนายกตู่บอกอย่างนั้น
ตอนแรกที่คิดว่ากรุงเทพจะไม่มีคนฉันพูดปิดไปเลยจริง
กลายเป็นคนกรุงเทพเมื่อวานเป็นยังไงบ้างแองจี้
ไปหมดมีคุณแม่แหละบอกว่าเนี่ยคน

ฮอต มาก ใช่ คือคือ

เขามองว่าคุณตูนเป็นฮีโร่ของเขา
แล้วก็ช่วยเหลือนะฮะประเทศชาติอะไรอย่างนี้
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะผมมองว่าเขาเป็นฮีโร่จริงนะ
วันนี้คุณเจเจตรินกับคุณปิ่นเอาเงินไปให้ล้านหนึ่งเลย

ก็ไว้ก่อนจะใส่ซองเหมือนนายกปิดผนึกเธอ
ฉันจะต้องอย่างนั้นสิแล้วเดี๋ยวเราสองคนปิดผนึก

หนุ่มจะไม่ยุ่งก็คิดหนุ่มจะไม่ยุ่งนะ
คุณผัดไทยรู้จักเต่ามาเฟืองบ๊อก รู้จักเต่ามา
เฟืองเป็นเต่ามีขนาดใหญ่ที่เอาไปทำไม ฉันแอบมองดู เดี๋ยวแกล้งป้าสิลูกเต่ามาเฟือง เขาบอกว่าเป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่
ปกตินางจะขึ้นมาวางไข่

เหมือนสิ ใหญ่ฮะมันใหญ่ อุ้ยตัวมันใหญ่เหมือนกันเนาะ ใหญ่สิ

เนี่ยสี่ปีแล้วก็คือไม่พบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช่ แล้วก็
เป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะขึ้นบัญชีอันดับ
หนึ่งในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพศ
เหตุผลที่เต่าหายไปเพราะอะไรรู้ไหม
พบว่าสาเหตุที่เต่ามะเฟืองหายไปหรือใกล้จะสูญพันธุ์เนี่ย
มาจากมีการลักลอบเก็บไข่เต่าทะเล
ฤดูวางไข่เพื่อไปบริโภคและเพื่อการค้า
เขาบอกว่าไข่เต่ามาเฟืองเนี่ยขายกันใบละร้อยห้าสิบนะ

ทำไมอะ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงนะ
แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นอาหารบำรุงร่างกาย

แล้วก็เชื่อว่าสามารถที่จะช่วยให้แบบเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเพศ
นอกจากนี้ บึงดัง บึงดังเหรอ
ยังมีสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำประมงชายฝั่ง

อวนติดแหเครื่องมือหลายชนิดที่มีผลกระทบกับเต่ามาเฟือง

น่าซื้อกับมดดำเยอะเลยนะ
สรุปแล้วคือเต่ามาเฟืองไม่ได้ขึ้นมาวางไข่เนี่ยสี่ปีแล้ว สี่ปีแล้ว

เขาก็มีความเข้มงวดทางด้านกฎหมายเพิ่มขึ้นก็คือ
ตรวจตราการทำประมงที่ผิดกฎหมายนะคะ
โดยเฉพาะนะคะประมงอวนลาก
อวนลอยขนาดใหญ่ในระยะ สาม กิโลเมตร

อวนอะไรนี่อ่านรายการอวนอะไรนี่วะ
ไม่เห็นแล้วก็คุมไม่ให้มีการปั่นไฟในรัศมี

อย่างนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกเต่า

มันต้องช่วยกันมากกว่านี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสังเกตได้จากผมทำรายการเนี่ยนะฮะ
สังเกตได้เลยว่าเวลาทำเรื่องราวของปากการังที่หายไปนะลนลงให้มาช่วยกันนะเรื่องปากกา
ผมบอกเลยว่าดูจากเรตติ้งของรายการที่ทำไปในเทปนั้นนะ

ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าบางทีเนี่ยทุกคนแบบ

แต่เรื่องใกล้ตัวคือถ้าพ่อทำตัวไม่ดีมายูก็จะไม่ได้เห็นพ่อแล้ว

แม่ก็จะอเปหิเลยนะถ้าทำตัวไม่ดี
ก็นั่นไงไม่แต่อันนี้คือเรื่องเรื่องที่แบบต้องต้องมาช่วยกันนะ โอ้ยังไงนะ

ใช่เขาจะเอาลูกเขาหนีเลยนะแม่เขาบอกยิ่งกว่าเต่ามาเฟืองซะอีกนะ คือคุณจะบอก

ช่วยลนลงหน่อยเรื่องของเต่าเนี่ยทำยังไงดี
ตอนนี้ประชาชนน่ะลนลงไม่ได้หรอก
เพราะว่าตัวปัญหาหลักก็คือคนที่ซื้อเอาไปขายต่อ
แล้วก็นักคนทำประมงเองที่มีเครื่องไม้เครื่องมือนั่นแหละ

ส่วนคนซื้อก็นั่นแหละค่ะอย่าไปซื้อเขาเลยสงสารเขาเนอ

ผมถึงจะได้เคยพูดไงบางคนนะ
โอ้โหไปดำนงดำน้ำร่างกายต้องการทะเล
มึงเคยถามทะเลว่าร่างกายทะเลเขาต้องการมึงไหม

ไมล์ทะเลเท่ากับ ห้าจุดสี่ กิโลเมตร

เคยถามทะเลไหมทะเลต้องการร่างกายมึงไหม

แล้วพอหมดวันสมมุติหมดวันคืนนั้นลอยใช่ไหม
ไปเที่ยวอยากไปอยากไปเกาะล้าน ไปกับใครอะ
ไปกับอุ๊ยไม่ใช่ไม่มีผู้ชายอย่างหล่อนหรอก

ฉันก็ไปกับยามที่คอนโดอุ๊บ

เดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วก็ไม่ใช่

ขยะมดดำขยะแบบปิดน้ำแบบเยอะ

ไม่ใช่พี่ไม่ได้ดำไม่ได้ดำแต่จะบอกว่าอย่าทิ้งลงออกจากมือตัวเองเก็บใส่ถุง
คือเต่าเองมันไปกินขยะก็ตาย
เราเคยนำเสนอตั้งหลายเรื่องเต่ากินเหรียญอย่างนี้
ขนาดนั้นเป็นเต่ากินเหรียญมันก็ยังตายเลย
ต้องหาทางไหนสักทางหนึ่งในการที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์หรือ
เอาตรงไหมจิตใต้สำนึกถ้ามันมีมันก็ได้
ถ้าคนเราพูดให้ตายมันไม่มีจิตใต้สำนึก

เอาแค่บุหรี่ทุกคนไปชิลสูบบุหรี่
เจอนั่นไงรองเท้าแตะไง
เคยมาคุยกับมะดำว่าเขาเจอรองเท้าแตะนะ

ก็ไอ้พวกที่แบบว่าอนุรักษ์ ทั้งหลาย เป็นเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่อ่าอ่าอ่าอ่า
รองเท้าแตะต่อปีที่ตกอยู่ตามชายหาด
ที่มันเหลืออย่างละข้างข้างข้างข้าง ปีหนึ่งสามล้านข้าง อืม
ที่เขาไปเก็บกันได้แล้วยังต่อต่อแค่หาดไม่กี่หาดเองนะ
แล้วถ้าทั่วประเทศไอ้รองเท้าแตะที่คุณไปใส่กันไว้แล้วก็
ไปถอดทิ้งไว้อะ ถอดมันหลุดข้างหนึ่ง

เขาก็เลยเอามาแปรรูปเป็นกระเป๋า
แต่ก็แปรรูปเท่าไหร่ก็ไม่มีคนซื้อกลายเป็นฝรั่งมาซื้อ

คนติดตามเรื่องน้องเมย์กันเยอะเหลือเกิน
จนแบบว่าคำถามที่ว่าน้องเมย์ตายเพราะอะไร
แล้วทำไมมีการไปดูกล่องวงจรปิดติดตามข่าวนี้กันอย่างใกล้ชิด
ล่าสุดแม่น้องเมย์ออกมาหลังที่บอกเขาจะสู้ให้ถึงที่สุด

ยังไงก็จะสู้ให้ถึงที่สุดจะหาความจริงให้ถึงที่สุด
วันนี้แม่มาบอกว่าลูกชายมาเข้าฝัน
มาเข้าฝันบอกว่าให้ปล่อยวางนะแม่
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าสบายดีแล้ว แม่มาคราวนี้ เข้าเองนะ
คุณพ่อและคุณแม่แล้วก็พี่สาวของน้องเมยเนี่ยนะครับน้องเมยก็จริง ๆ แล้ว เป็นนักเรียนทหารที่เสีย ชีวิตไปเป็นข่าวดัง เรา เชื่อว่าทุกคน รู้กันหมด แล้ว เสียชีวิตไปเมื่อวันที่อืม ปี หนึ่ง ทราบ แล้ว อืม
ตุลาคมที่ผ่านมาได้เดินทางมาขอพร

ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชที่วัดใหญ่อินทราราม
แล้วก็สมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอม
เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่พระบรมราชานุสวรี
ที่สารากลางจังหวัดชนบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
คุณแม่ก็บอกเดินทางมาขอพรให้กับน้องชาย

พี่สาวบอกเดินทางมาขอพรให้กับน้องชาย
เพื่อขอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการสอบสวน
ให้สามารถหาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้

รวมทั้งสาเหตุจริงว่าน้องชายตัวเองเนี่ยตายเพราะอะไร

ส่วนกรณีที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ขณะนี้ยังไม่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับความคืบหน้าใดเลย
แต่ยังเชื่อว่าน่าจะอยู่ในกระบวนการการสอบสวน
โดยทางครอบครัวเนี่ยไม่ขอเร่งรัดนะฮะ
และก็เชื่อมั่นในการทำงานของคณะแพทย์
ที่ทุกวันนี้ยังมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาเขาบอกมีการ
เวลาแล้วก็ยังมีการคาดหวังว่าจะได้พบหลักฐานใหม่เร็วนี้
ในรูปคดีจะต้องหาหลักฐานและพยานเพิ่มขึ้น
ทางด้านคุณแม่นะฮะนางสาวสุกัญญานางสุกัญญา
บอกว่าตั้งแต่วันที่ลูกเสียชีวิตไปก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์ทุกวัน
มันเป็นการที่แบบสงบใจ วันหนึ่งเนี่ยสวดมนต์วันละสามครั้ง
เพราะอยากให้ลูกไปอยู่บนสวรรค์ให้เขาไปอยู่ในที่ที่ดี
ตั้งแต่ลูกเสียชีวิตไปไม่เคยมาหาหรือมาเข้าฝันเลย
แต่เมื่อวานนี้วันที่สองธันวาคมเพิ่งจะฝันเห็นเขา
ลูกมาบอกว่าไม่ต้องกังวลนะแม่ขอให้แม่ปล่อยวาง
ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่เขาไม่เคยทำอะไรให้ลำบากใจเลย

ก่อนลงท้ายในฝันว่า ทุกวันนี้เขาอยู่สบายดี
วันนี้ก็เลยมาขอพรให้ลูกแล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้ว
ล่าสุดนะฮะแม่ของน้องเบิร์ตก็ได้โพสต์ข้อความ
กำลังซบไหล่ลูกชายพร้อมข้อความสุดเศร้าว่า
ทุกวันนี้แม่ยังคงกอดยังคงหอม
แล้วก็วงเล็บแม้จะเป็นแค่ภาพถ่ายรูปก็ตาม
ยังคงซบหน้าลงบนชุดเครื่องแบบของลูก

ทุกวันนี้หลับตาคิดว่าลูกกำลังกอดแม่อยู่เหมือนเดิม

ยังคงพูดคุยยังคงหาข้าวหาขนมให้ลูก
พยายามหักห้ามใจเหลือเกินไม่อยากที่จะร้องไห้
พยายามเหลือเกินมันห้ามหัวใจไม่ให้คิดถึงลูกไม่ได้หรอก
คนเป็นแม่ทุกครั้งเราสัมผัสผ่านหัวใจสัมผัสได้จริง
แม่เขาฝากอย่างนี้ว่าหลังจากนี้ก็จะปล่อยให้เป็นตามกระบวนการ
เพราะว่าระดับหนึ่งคือลูกเขามาบอกแล้วล่ะว่าลูกอยู่สบายดี

ต้องปลดปล่อยนะต้องอภัยเลย
งานนี้ก็มีสิ่งเดียวเลยที่จะสงบได้คือต้องทำใจอภัยก่อน
ฉันเหรอคะมีเรื่องอะไรคะ

เด็กร้องแงเลยนะ สงสารมากเลยเด็ก
หน้ากลับมาครับ ค่ะ กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะคุณหนุ่มไปเลยเท่าหัวร้อนฟาดกระจก

สังเกตไหมครับมีรถคันหนึ่งออกมาทางซ้าย
ออกจากซอยปุ๊บมันตีเข้าขวาอย่างนี้นะฮะ อืม

อ่าแล้วก็จะลงมาอีก

ไม้เท้าฮะ นี่เห็นไหม เอาไม้เท้าที่ไว้เดิน ฟาดเลย

มีเด็กอยู่ด้วยนะครับเด็กเนี่ยอายุแค่ขวบกว่าเท่านั้นเอง
ขวบกับเก้าเดือนร้องไห้จ้าละวันเลย

แล้วในนี้มีเมียของคนขับนั่งอยู่นะท้องอยู่เก้าเกือบจะเก้าเดือนแล้ว
แต่แต่เลนที่ออกมันถูกนี่มันไม่ผิด ใช่
แต่ทีนี้ผู้ชายคนนี้ที่เอาลุงคนนี้เนี่ยนะฮะเขาออกจากซอยมา
แล้วก็จะทิ้มออกขวาอย่างนี้เลยครั้งนี้เขาก็จะไปตามเลนของเขา
ปรากฏว่าพอไปเสร็จคราวนี้มันเบี่ยงขวามาอย่างนี้เขาก็เลยบีบแต่ขอทาง

คือล่าสุดวันนี้นะครับเมื่อประมาณสักสิบโมงครึ่งนะฮะ
พร้อมด้วยทางพันตำรวจเอกปียพันธ์นะฮะท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ได้นัดให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายที่มีเรื่องกันมาเจรจาตกลงกัน
โดยฝ่ายคู่กรณีคือนายสันติภาพวิริโยไทยอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นอาจารย์สอนดนตรีอยู่ที่มหาวิทยาลัยพายัพเชียงใหม่
สอบถามนายพรพรมนะครับก็ยอมรับนะครับว่าสาเหตุที่ทำลงไปนั้นเพราะขาดสติ
เนื่องจากตัวเองนั้นเคยรักษาอาการเส้นเลือดในสมองแตกมาก่อน

หลังจากนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
และต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันตลอดเวลา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเองก็รู้สึกเสียใจ
และพร้อมจะรับผิดชอบแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้คู่กรณีนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งข้อหาในพรพรม
ทั้งข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์
ขับรถโดยประมาทนะฮะหรือหน้าหวาดเสียว
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ทำลายความสงบสุขของประชาชนในถนนหรือทางหลวง
โดยขู่เข็นดูมินหรือรังแก่
ตามพรบจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อย
พร้อมนำตัวนายพรพรมได้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ

ลุงเนี่ยลงมาตีรถนะฮะแล้วเสร็จกระจกเนี่ยก็กระเด็นเข้าตาลูกชายอีกด้วย
โดยแพทย์นำเศษกระจกออกมาได้แล้วตอนนี้
เด็กน้อยขวบกว่าเองเหรอ
ลุงอายุหกสิบเป็นเส้นเลือดในสมองแตก
แต่ โมโห แต่คุณก็ เข้าใจว่าคนที่เป็นอย่างนี้ที่รักษาอาการพวกนี้

ถ้าเป็นผมผมไม่เข้าใจผมจะถามว่าแล้วมึงมาขับรถทำไม

แต่พอโมโหแล้วแกก็เดินได้เร็วนะ

แล้วถ้าเกิดว่าไอ้เศษเนี่ยกระเด็นโดนลูกสาวผมตาบอดนะ
ไอ้ลุงคนนี้โดนผมเตะสลบอยู่ตรงนั้นเลยนะ
นี่ผมพูดเรื่องจริงนี่ขอโทษอารมณ์ส่วนตัว
พอดีมีลูกจริงผมรับไม่ได้นะแบบนี้
คือคุณจะใช้อารมณ์แบบโอ้โหมันมาตีอย่างนี้แล้วสุดท้ายก็มาโอบ
ฉันเส้นเลือดในสมองแตกแล้วไงสมองแตกก็อยู่ที่บ้าน

นี่ผมไม่ได้ว่านะไม่ได้นั่นนะแต่ผมรู้สึกว่า
มันไม่เป็นธรรมกับเด็ก เขาอาจจะอยากไปกินน้ำเงี้ยว
เขาอยากจะแบบขับออกมาบ้างปกติแต่ก็ ต้องกินอย่างอื่นก่อนนะถ้าอย่างนี้
เอ้า พูดถึงเชียงใหม่ มา มา

ขึ้นไปข้างบนหน่อยมีถนน
ไปนู่นขึ้นดอยหน่อยอารมณ์จะได้สติ
นี่เขาก็อยู่เชียงใหม่เขายังไม่เย็นเลยเนี่ย

โอ้โหสงสารเด็กอะ เออสงสารเด็ก
คุณดูดิกระจกกระเด็นเข้าตาเด็ก
แล้วบอกอ๋อฉันสมองเคย

ทำไมคนเส้นเลือดสมองแตกคนอื่นก็ไม่เห็นทำอย่างนี้เลย
มันควบคุมอารมณ์ไม่ได้บางคนมันก็เป็นก็เข้าใจ

พูดไปพูดมาเราถึงเทศกาลท่องเที่ยวกันแล้ว

อีสานเหนือนี่หนาวมากอีสานใต้ก็หนาวมาก
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเตรียมยิ้มเราขอเริ่มที่ดอยอินทนนท์ก่อนแล้วกันฮะ

เกิดเมยขาบเนี่ยเป็นช่วงท่ามกลางอุณหภูมิเฉลี่ย หกถึงสิบห้า

เขาเรียกเหมือยขาบด้วยเหรอฮะ เหมือยขาบ
แล้วเหมือยขาบคืออะไร ไม่รู้ว่าเหมือยขาบ
นางอ่านผิด แค่นั้น เออ คือสภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่
เธอเป็นคนดีเนอะคือบางคนที่อ่านผิดมันไม่เป็นไร
แต่ถ้าคนอื่นอ่านผิดเนี่ยมันจะย้ำคิดย้ำทำ
นิสัยเนี่ยเมื่อไหร่จะปรับปรุงก่อนที่จะไปโกรธอีลุงอะ
โกรธตัวตัวเองก่อนอุ้ย ไม่จะโกรธ
เธอไม่มีสิทธิ์ไปโกรธเขาจะโกรธตัวเอง
มีน้ำร้อนไหมคะอยากสาด

คืออากาศที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังคงมีอากาศหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ
โดยเฉพาะตามยอดต่างเนี่ยมีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส
คือหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เผยว่าสภาพอากาศดอยอินทนนท์เช้าวันนี้ท้องฟ้าเปิดอากาศแจ่มใส
นะฮะแล้วก็อยากจะบอกว่ากิ่วแม่ปานถึงยอดเลยเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ หกถึงสิบห้า องศา เซลเซียส หนาว มาก
ยิ่งกว่าเปิดแอร์อีกนะหกถึง สิบห้า ที่จุดชมวิวกิ่วแม่ ปานเนี่ยก่อนถึงยอดดอยเนี่ยนะฮะสามกิโลเมตร อืมยิ่งกว่า นี่ไง
มีอุณหภูมิ สามถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ที่ทำการของอุทยานอาจจะลงมาหน่อยเนาะก็ โอ้โห
อยู่ที่ เก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือแจ้งว่า สี่ถึงห้า ธันวาคม
บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้
ทำให้บริเวณภาคเหนือมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
มีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

ถูกใจที่หนุ่มพูดไปเมื่อกี้
ไง เอ้า คุณผัดไทยคุณเริ่มสิ นี่อยู่หน้าเรานี้ อะไรอีกเอาอะไรล่ะ มามา
นึกถึงว่าตอนนี้นะคะหลายท่านคงจะได้ดูโฆษณาไปแล้ว
ที่คุณติงลี่กับน้องยายาไง
ปิงลี่นี่ยุคพิผัดนะเป็นพระเอกนะ
กว่าแล้วเหรอ อายุมากกว่าพี่ผัดไม่ใช่เหรอ?
มากกว่าแต่ว่าตอนที่เขากำลัง แต่เขาดูหนุ่มกว่าพี่เยอะนะ
อ๋อเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ คุณปูนั่นมันใช่ไอ้นั่นมันกระบี่และเข็มทางคนละเรื่อง
เพราะว่าตอนนี้นะคะยิ่งแก่ยิ่งดูดีขึ้นหนุ่มขึ้นเรื่อย

ถูกต้องนะฮะคุณติงลี่เนี่ยเขาดูแลตัวเองดีมากนะฮะ
ใส่ใจสุขภาพเลือกทานอาหารที่ดีตลอดนะครับ

เขายังได้ไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตรังนกแท้
เคล็ดลับการดูแลตัวเองของเขาด้วย
คือเราไปดูภาพตามที่ติงลี่ไปทัวร์กันเลยดีกว่า

คือต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการโรงงานของแบรนด์รังนกแท้เนี่ย
พิถีพิถันใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนจริง
กว่าจะได้มาขวดนึงเนี่ย
กว่าจะได้ขวดหนึ่งที่อยู่ในมือเราเนี่ยนะฮะ
ทุกอย่างเขาใส่ใจคุณภาพที่สุดเลยพี่
ใช่ค่ะตั้งแต่การคัดเลือกรังนกนะคะ
ใช้มือคนคัดเลือกนะไม่ได้ใช้เครื่องด้วย
เป็นเครื่องแบบเดียวกับที่ตรวจเพชร
เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะแบรนด์รังนกแท้เลยค่ะ
ถูกต้องนะครับมั่นใจคุณภาพของโรงงานแล้วนะฮะ
และอยากเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยใจทำได้ตัวเองด้วยนะครับ
พี่ผัดลองดูนะนี่นะเดี๋ยวเราลองเปิดไฟดูนะ
กล้องครับขอขอกล้องหน่อยนะตัดมาเปิดไฟปุ๊บ
จะเห็นไหมฮะเป็นเส้นรังนกยาวเห็นเป็นชิ้นเนื้อใหญ่นะฮะ
นี่นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ เห็นแล้ว
ขาวสะอาดไม่เละเป็นเจลลี่นะฮะนี่คือเรียกว่าเป็นของดีจริงนะครับ
กินแล้วจะรู้สึกถึงชิ้นเนื้อกรุบเต็มคำนะฮะ
ที่สำคัญคุณผู้ดำลองสิ ลองหน่อยกรุบไหม อ่า กรุบไหม
ที่สำคัญนะฮะยังได้รับการการันตีคุณภาพระดับนานาชาติ

จากประเทศเบลเยี่ยมนะฮะปี สองพันสิบหก อีกด้วยนะฮะ นะครับ
ใครที่อยากดูแลสุขภาพหรืออยากดูแลตัวเอง
ต้องรีบจัดกันไปเลยนะฮะจะเลือกของทั้งทีคุณภาพต้องมาก่อน
แล้วก็คุ้มกับเงินในกระเป๋าของเราด้วยนี่หมดแล้ว
เขาค่อยกินไม่ใช่เหรอทำไมทีเดียวหมดเลย
ทำไมอะจะกินอีกขวดเหรอมันดีอะเนอะ
โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ามาคุยต่อเรื่องอะไรอะ
อเล็กไม่จีบมาริยาเพราะว่าเธอบอกว่ามาริยาสูงกว่า

กินแบรนด์จะได้ดูแลตัวเอง
กินกินกินเข้าไปรังนกดี ให้กินกิน

เดี๋ยวกลับมาครับ
มาช่วงนี้ฮะแพทย์นับประพาอีกครั้งหนึ่งดีกว่าคือ
อย่างที่บอกว่ามันก็เกือบปีแล้วเนอะ
สมมุติคุณห่างไกลจากคนที่คุณรักไป
ยังไม่มีกำหนดเลยว่าเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่
แม้กระทั่งลูกเนี่ยก็ไม่มีโอกาสเจอพ่อ
พรุ่งนี้วันพ่อตั้งแต่พ่อเข้าไปอยู่เรือนจำเนี่ย

แต่น้องแพทย์เขาจิตใจเข้มแข็งนะ
เพิ่งไปออกรายการมาด้วยกันเขาก็จะแบบว่า
คือเหมือนเขาเป็นเด็กรับความจริงอะ แล้วเขาก็เดินต่อเดินต่อเดินต่ออย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกนะว่าคือกำลังใจเขาก็อยู่ที่ ลูกอย่างเดียวเลย อืม ถูกคือล่าสุดเนี่ยคุณเบ้นก็ได้ส่งดอกไม้ช่อโตเนี่ยมาเป็นใช่
ของขวัญให้ภรรยาด้วยนะในในในวันครบรอบแต่งงานก็คงจะให้แม่ให้อะไรอย่างเงี้ยสั่งดอกไม้ให้แพทย์
เมื่อวันที่สองธันวาคมเนี่ยแพทย์ก็บอกว่า
ยังไม่มีเวลาไปขอบคุณสามีด้วยตัวเองเลย
ได้แต่ฝากความคิดถึงแล้วก็คำขอบคุณเนี่ย

ส่วนในวันพ่อแห่งชาติที่กำลังจะมาถึง
บอกว่าตั้งใจจะไม่พาลูกชาย
ไปพบกับคุณเบ้นที่ทันทะสถานบำบัดพิเศษกลาง
แม้ว่าจะเป็นวันเพราะพ่อครั้งแรกของ ครอบครัว ไม่ต้องไปหรอก
เพราะตนเข้าใจถึงหัวอกของคุณเบ้น

ไม่สามารถทำหน้าที่พ่อได้อย่างสมบูรณ์แบบ

อาจจะทำให้คุณเบ้นเขาดีใจ
แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เขากลับเข้าไปแล้วเนี่ย
ข้างในนะ มันก็มันเป็นเพียงชั่วขณะ

คือเบ้นมีคนพูดเองว่า อย่าพามา อย่าพามาเลย เหมือนพาไปแล้วเขาจะทำใจไม่ได้ไง

กอดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องออกต้องแยกกันอยู่แล้ว
คือได้หรือแค่ได้บางทีก็ได้เห็นแค่นี้

ฉลาดเพราะแม่ไม่เอาไว้แต่ในบ้านไง

จะว่าแต่มายูก็อยู่แต่ในบ้านเกือบปี
แต่ยังฉลาดฉลาดเด็กมายูก็ฉลาดมาก สามเดือน
มายูก็ออกมายูก็ไปนู่นไปนี่
พ่อพาหากินตลอด

ลูกแต่แต่ว่าน้องก็เลยฉลาด
เพราะว่าเขาเรียกว่าเส้นประสาทนางได้ใช้นู่นเห็นนี่อะไรอย่างนี้
เด็กฉลาดทั้งคู่เลยนี่เด็กลูกดารานี่
แบบว่าได้ทำงานตั้งแต่เด็กเลยอะ เอาข่าวอ้ำหน่อย ข่าวอ้ำเหรอ ลุงคน ลุงคนนอนอยู่บ้าน คุณลุงอยู่บ้าน เห็นด้วยว่าคุณลุงคุณยอนอยู่บ้านไม่ออก น้องอ้ำพัชราภานะคะถือว่าเป็นซุปตาที่เป็นสายบุญนะคะมักก็จะชวนเพื่อน
พื่อนๆไปทำบุญอย่างสม่ำเสมอนะคะ ตอนนี้สาวอ้ำเนี่ยก็ จะ อ่าน ข่าวอ่าน ข่าวค่ะ ถ้าสวด มนต์เนี่ย สวดมนต์ต้องอย่างนี้ค่ะสำหรับสาวอ้ำที่มาก็ไม่ใช่ไม่ใช่วันนะวันเดย์วันคุณ สวดมนต์หรืออ่านข่าว คะ อ่านข่าว นะคะ ฉันนึกว่าว่าจะสวดมนต์
พรุ่งนี้วันดีวันเกิดของสาวอ้ำอ้ำอ้ำ อะพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเกิดน้องอ้ำนะคะเรียกว่าก็จะไปวันที่ห้าธันวานะคะ หมดเวลาแล้ว

สามสิบกว่า สามสิบ

ซุปตาเอาง่ายเลยข่าวมันก็ไม่มีอะไรว่าคือน้องอ้ำ
อ้ำไปทำบุญหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่ออะไรคุณหนุ่ม

เพราะว่าคุณอเล็กเขามีการบอกว่ามาริยาตัวสูงไป

เพราะว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน

ผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะเจอกันเอง แต่ผมก็มีเบอร์มีไลน์มี ไอ จี นะ กดไลค์เหมือนกันนะนะก็เป็นเพื่อนๆกันปกติ ผมก็ลง ไอ จี ช่วยเพื่อนหน่อยนะฮะก็มีคนเข้ามาจิ้นบ้าง แต่ว่าจุดประสงค์ของเราลงรูปไม่ได้เพราะว่าเอ่อเผื่อเอ่อลง
รูปไม่ได้ลงเพื่อตรงนั้นที่เขาลงรูปนะฮะเราลงเพื่อเชียร์เพื่อนต่างหากนะครับ
เราหารูปในโทรศัพท์มันก็มีแต่รูปนั้นจริง

เดี๋ยวคุณจะไปงานแต่งงานของคุณเป๊กกับคุณนิวพร้อมฉันเลยไหม

สับปะรดเป๊กผลิตโชคดีกว่าน่าจะหวาน
คุณจะเป็นเพื่อนแท้หรือเป็นเพื่อนกินล่ะ ก็เดี๋ยวไปแล้วไงจบจบรายการฉันแต่งตัวไปแล้ว สับปะรด แต่งตัว

มาไอ้เป๊กฝากทวงซอง อ่าคุณเป๊กฝากทวงซอง คุณฮะเรียกว่าคุณ ทำไมคิ้วมันนี่คุณดำๆนะ พี่โมแล้วตอนนี้เขาเห็นเขาไปกันหมดแล้วพี่ไม่ทันเหรอคะเขาไป ทุกคนทำไมดาราทุกคนถึงกันหมดแล้วเธอฉันยังไม่ถึงเลยเนี่ย ก็คุณบอกคุณไม่

เหนื่อย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวละครเวทีที่เล่นจบไปที่เอาเงิน
ไปช่วยผู้ยากไร้นะคะมูลนิธิพระเมตตาก็ต้องขอขอบคุณขอขอบ
คุณตรงนี้นะคุณนิดอรพันธ์เอาเงินมาให้แล้ว
เราไปให้ทำบุญวันที่สิบสี่ขึ้นดอยไป
คุณนิดคุณอัศดาวุฒิพี่ม้าออนภาให้ด้วยนะ
ให้ด้วยแล้วก็ ครับผม อนุโมทนาบุญ คุณจะมาจัดรายการ พรุ่งนี้วันพ่อนะครับเวลาหมดแล้ว
นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ